การเมืองเราเราไปดึง เด็กเยาวชนนักเรียนนักศึกษา
เข้ามาร่วมเล่นการเมือง เข้ามาเรียกร้องในทางการเมือง
เข้ามาขับไล่รัฐบาลขับไล่ท่านนายกรัฐมนตรี
เข้ามาเรียกร้องให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
เรียกร้องให้ ปฏิรูปสถาบันอยู่ภายใต้รัฐมนูล
นี่คือสิ่งที่เด็กเยาวชน นักเรียนนักศึกษาในยุคปัจจุบัน
เข้ามาร่วมเล่นการเมืองแล้ว ปฏิเสธไม่ได้เลยครับ
เพราะทุกเรื่องเหล่านี้นั้นเป็นการเมืองทั้งสิ้น
แต่เมื่อเป็นการเมืองลักษณะเช่นนี้แล้วเนี่ยนะครับเราจะทำยังไง
เพราะยิ่งพูดไป ตอบโต้กันไป ใช้ถ้อยคำที่รุนแรง
เลอเกินเลยเกินเถิด
ขาดความเคารพขาดความเกรงใจเกรงใจขาดการให้เกียรติ
ซึ่งกันและกัน ในยุคก่อนไม่มีครับในสิ่งเหล่านี้
แต่ทำไมมันถึงมาเกิดขึ้นในยุคนี้
ผมเรียนตามตรงครับท่านประธานครับ
ผมว่าสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
จะบอกว่า นักเรียนเด็กเยาวชน
ออกมาด้วยความสุจริตใจ
ออกมาด้วยจิตวิญญาณความรู้สึก ที่ต้องการจะเกิดการเปลี่ยนแปลง
แต่ในความเป็นจริงแล้วมันก็ต้องมีคนอยู่เบื้องหลังครับ

มันไม่มีมันไม่สามารถจะเกิดเลยเถิดมาถึงขนาดนี้ได้
แต่ส่วนการที่มี ผู้อยู่เบื้องหลังเนี่ยนะครับ
มันก็ต้องทำความเข้าใจกัน
ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
มันไม่ใช่เกิดขึ้นเพียงแต่ ทำให้เกิดข้อเรียกร้อง
ในหมู่มวลเด็กเยาวชนเท่านั้น
แต่มันมีผลกระทบที่ตามมาเนี่ยนะครับหลายเรื่อง

เศรษฐกิจบ้านเราก็แย่อยู่แล้วนะครับ

ครอบครัว ลูกก็ไม่ฟังพ่อแม่แล้ว
พ่อแม่อบรมสั่งสอนก็ไม่เชื่อกันแล้ว
ครูบาอาจารย์สอนเด็กไม่ได้แล้ว
นี่คือเราเล่นการเมืองแบบเกินเลยเกินเถิดกันไปหรือเปล่า
คนที่เกี่ยวข้องคนที่อยู่เบื้องหลัง
มีความรับผิดชอบในเรื่องเหล่านี้ในบ้านเมืองมากน้อยแค่ไหน

ถ้าต้องการให้มีการเปลี่ยนแปลง
ให้มันเกิดกระบวนการเปลี่ยนแปลงในบ้านเมืองให้มันดีขึ้นจริง
ใช้วิธีนี้มันถูกต้องแล้วหรือ
ใช้วิธีกระบวนการ ที่ใช้มวลชนซึ่งใช้เด็กใช้เยาวชน
ออกมาเล่นการเมืองมาขับไล่รัฐบาล
ออกมาเรียกร้องในทางการเมือง
ทำเกินเลยขนาดนี้มันถูกต้องเหมาะสมแล้วหรือ

ถ้าเกิดเรื่องเหล่านี้อย่างยาวนานต่อเนื่อง
เท่ากับมันถูกทำลายโดยสิ้นเชิงครับ
แล้วบ้านเมืองจะอยู่กันยังไง
ไล่กันไปไล่กันมาไม่เป็นไร นะครับ
แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นเราไม่สามารถสร้างวัฒนธรรมทางการเมืองได้
เราไม่ได้สร้างให้สังคมทางการเมืองนั้นนะครับอยู่ในกรอบแนวทางที่พึงจะเป็น
เราไม่สามารถจะทำให้เด็กเยาวชนเรียนรู้
ในสิ่งที่ว่าเรียกการเมืองนั้นเนี่ยนะครับ
ควรจะต้องเดินในแนวทางไหน
แล้วมันก็จะเป็นพฤติกรรมตัวอย่าง
เป็นพฤติกรรมที่แสดงออกแล้วคนรุ่นต่อๆไปเนี่ยนะครับ
ก็จะชื่นชมแสดงความยินดี

แสดงถึงสิ่งที่กล้าแสดงออก

เราต้องการให้สังคมเกิดพฤติกรรมอย่างนี้ตั้งแต่เด็กหรือ

จะพยายามแก้ไขปัญหา บ้านเมือง
เป็นเรื่องของการบริหารราชการแผ่นดิน

แต่รัฐบาลยังไม่สามารถที่จะ อธิบาย ให้เด็กเยาวชน

ก็ว่าเด็กเหล่านี้ถูกปลูกฝังความคิดความอ่านไปแล้ว
ดังนั้นมาตรการการแก้ปัญหานะครับ
คงไม่ใช่อยู่ที่รัฐบาลอย่างเดียว
หรือไม่ใช่อยู่แค่สภานี้อย่างเดียว
เราคงต้องขอความร่วมมือไปยังคุณพ่อคุณแม่

รวมถึงครูบาอาจารย์ในโรงเรียน
ต้องช่วยกันชี้แนะแนวทาง
ให้เด็กเยาวชนเหล่านี้

ไม่ใช้ความรุนแรงไม่ใช้การบังคับ

ถ้าจะแก้ปัญหาในเรื่องเหล่านี้ได้เนี่ยนะครับ
ผมว่าเมื่อมาถึงเวลานี้ชั่วโมงนี้
สิ่งที่ต้องทำได้ดีที่สุดในขณะนี้คือความอดทน

ที่จะต้องมีมาตรการการแก้ไขปัญหาในทุกๆเรื่อง